คือถ้ามีเด็กมาขายของให้เราตามสี่แยกไฟแดง

เด็กคนนี้ก็เอาของมาขายครับ

อุ่นยังไงไม่รู้อบอุ่นจัง

ก่อนจะบอกว่าได้อะไรไปแล้วเรื่องสีหน้า

ใบเตยบางคนเขาจะเอามาไว้ในรถ

ฟัดตุ๊กตากอดหอมใหญ่เลยอะ

คนที่ไม่เคยมีไม่เคยเห็นไม่เคยได้เนี่ย

เก่าของเราแต่ใหม่ของเขา

ตอนแรกก็จะซื้อของที่น้องมาขายแหละ
แต่ปรากฏว่าเห็นสายตาน้องมองไปที่ตุ๊กตาเป็ด
ก็เลยเอาให้ให้น้องไปนะครับ

แต่ขอโทษคนเข้าไปดูแล้วกว่าเจ็ดล้านครั้ง

หรือมันอาจจะไม่มีค่าสำหรับเราแล้วนะครับ

บางทีมันมีค่าต่อจิตใจเขาเหลือเกิน ลองดู

สมมุติอากาศกำลังจะหนาว

ปีแล้วไม่ได้เอาออกจากตู้เลย